คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ถามดิฉันมาเหลือเกินว่า
เอาล่ะเนี่ยวันนี้ผ้าสามสีมาแล้วจะต้องยังไงต่อ
ช่วยซูมให้เห็นนะครับว่าน้องใบตองมีผ้าสามสี
นี่เห็นไหมเปิดหูขึ้นมาเลย

แล้วอะไรติดตาขี้ตาเหรอ?
ดาวเนี่ยดาวแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติความหวัง
ผมก็นึกว่าขี้ตาลืมเช็ดออก

พูดถึงเรื่องของความเชื่อกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็เรียกร้องมากันเยอะมากเลยนะ
วันก่อนเราพาไปดูเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับต้นกล้วยแปลกมาหลายต่อหลายที่แล้ว
วันนี้ก็ยังคงมีกล้วยแปลกประหลาดอยู่นะคะ
ที่จังหวัดพยาวบุกไปเลยว่าไปเจอกันที่ไหนยังไงบ้าง
ไม่พูดเยอะเจ็บคอเก้าหนึ่งหมู่เก้า

ก็เลยอยากจะพาไปที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
บ้านนี้แหละที่เขาว่ากันว่ามีต้นกล้วยประหลาดอยู่คุณผู้ชม
และนี่ก็คือภาพของต้นกล้วยประหลาดที่ถูกพูดถึง
เผินทั่วไปก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลยเนาะ
แต่ว่ามันแปลกอยู่ตรงนี้นี่เมื่อกี้เห็นไหม
ปลีเนี่ยมันถูกแทงออกมากลางลำต้น

ปกติเนี่ยนะคือปลีเนี่ยมันจะออกมาแบบทางยอดใช่ไหม

ย้อยลงมาแต่ว่าเนี่ยคุณดูสิทำไมต้นกล้วยต้นนี้เนี่ย
ปลีมันถึงแทงออกมากลางโผล่พลวดออกมาแบบนี้
ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็คือนายลิขิตตาขัน

ต้นกล้วยกล้วยน้ำวาต้นนี้ปลูกมาห้าปีแล้ว
ปกติต้นกล้วยที่ปลูกก็จะออกลูกออกปลีเป็นประจำ
แล้วก็ไม่ได้ออกอะไรผิดปกติเลย
แต่วันนี้เนี่ยพอดีว่าเดินเข้ามาดูต้นกล้วย
เหมือนทุกวันเหมือนที่ทำมาปกตินี่แหละ
แต่ว่าพอไปสังเกตเห็นต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยเฮ้ยเนี่ย
นี่คุณมันมีความแปลกประหลาด
มันมีความผิดไปจากต้นอื่นนะ
ก็คือว่ามันมีเครือปรีเนี่ยแทงออกมาอยู่กลางลำต้นโผล่พลวด

ก็เลยด้อมมองก้มเงยเหมือนน่าแปลกใจนะ
ก็เลยไปเรียกชาวบ้านเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูซิ

ชาวบ้านที่มาเนี่ยค่ะคุณทุกคนเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกล้วยอะไรแปลกแบบนี้
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมชาวบ้านบางส่วนที่เขามาดู

เป็นต้นกล้วยที่จะมาให้โชคลาภแน่นอนเลย

ถ่ายรูปบ้างถือกระป๋องแป้งบ้างมารูปคำ
คำทาถูทาถูกันไป

หลังจากที่เขานำแป้งถูถูแบบ

อะไรอะคะเฮ้ย
หมายังต้องมาดูว่ามันแปลกอะ

อันนี้หมาหมาหมาเห่าใบตองแห้งหรือเปล่า
หมาไม่เห่าเลยหมาตกใจหมางง

เขาบอกว่าชาวบ้านที่ไปแถวนั้นเนี่ย
แล้วเอาแป้งไปด้วยเนี่ยเขาจะไปรูปไปทาไปถูตรงปลีกล้วยที่มันโผล่ออกมาเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกผู้สื่อข่าวเรา
ว่าเขาเห็นเลขเยอะแยะเลย

น้องใบตองไม่ใช่เป็นคนมาใบ้เลขนะ
ดิฉันไม่ได้เป็นคนไปถูเองนะ
ชาวบ้านเขาเล่ากันมาอีกทีนึง
คือเราไปถามชาวบ้านไงว่าทำแบบนี้เห็นอะไร
นะชาวบ้านก็เลยเนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นเลขต่างที่บอกไปไหม
เขาก็หวังว่าอาจจะไปเสี่ยงโชคกันต่อในวันนี้
มันก็เป็นเหมือนที่เราเคยย้ำคุณผู้ชม

ดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ส่วนใครที่ฟังไม่ทัน

ไปดูชัดตั้งใจดูดี
ครับ พาไปบ้านหนี
เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปหาไปดูไปเห็นกับตาเนี่ย
แล้วคุณจำบ้านเลขที่นี้ไม่ได้

มันก็เป็นต้นกล้วยทั่วไปเหมือนที่เราเคยเห็นกัน

เดี๋ยวเขาจะคนจะเยอะ

เดี๋ยวไปกันเยอะแล้วแบบรับแขกไม่ไหวเนอะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อย่าไปเชื่ออะไรที่มันแบบน่าจับต้องไม่ได้

และยิ่งวันที่ลอตเตอรี่มันจะประกาศผลรางวัลออกมาแบบนี้นะ

บางทีมันตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น